อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของมิจฉาชีพแต่ว่ามันสลับซับซ้อนมากเลยนะ
ไม่ได้เป็นผู้เสียหายโดยตรงนะฮะแต่ว่าพาเพื่อนสนิทนะครับ
ไปร้องทุกข์กับทางตำรวจไซเบอร์นะครับบอกว่าถูกมิจฉาชีพนั้น
หลอกขายนาฬิการูสูญเงินไปเป็นล้านนะครับหนึ่งล้านห้าแสนบาท
คดีอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมครับค่อนข้างซับซ้อนเพราะฉะนั้นจะค่อยเป็นค่อยไปนะฮะ
ก็เป็นจังหวะที่มีคนโพสต์ขายพอดีครับในราคา หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท
ต้องใช้แอปในการแปลภาษาในการพูดคุย แถมมีการแจ้งด้วยนะฮะว่า
อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวจ่ายเป็นเงินสดจากนั้นครับนัดเจอกันเพราะว่าซื้อนาฬิกาแบบนี้เนี่ยนะครับ
มันต้องมี การตรวจกันหน่อยของแท้หรือเปล่าใช่ไหม เรือนเป็นล้านนะฮะ ก็นัดเจอกันที่ห้างแห่งหนึ่งครับ ค่ะ ค่ะ อืม
คุณผู้ชมฮะเนี่ยเอาภาพจำลองเหตุการณ์มาให้ดูนะครับ
พอหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ วันนัดคุณหมีก็เอานาฬิกาเนี่ยไปให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบ
มีการยืนยันว่าเป็นของแท้เรียบร้อยฮะ
คุณหมีก็เลยเอาเงินสดให้กับคุณเอซึ่งเป็นคนที่จะขายเนี่ยนะครับ
พร้อมทั้งโอนเงินคริปโตมูลค่าหนึ่งล้านห้าแสนบาทให้กับคิง
ในคิงที่อ้างว่าอยู่ฮ่องกงเนี่ยนะแต่เหตุการณ์เนี่ยมันมีเอ๊ะมันโป๊ะฮะ
ตรงที่ว่าคุณเอชายคนที่เอานาฬิกามาส่งมอบคือเป็นเจ้าของจริงเนี่ยนะครับ
ถามว่าคุณหมีแล้วเดี๋ยวเราจะส่งนาฬิกาไปที่ฮ่องกงยังไงดี
คุณหมีก็เอางงเลยเกิดความสงสัยและเกี่ยวอะไรกับฮ่องกง
ก็เลยถามกลับไปว่าซื้อนาฬิกาเอาไว้เองแล้วคุณเอจะส่งไปฮ่องกงทำไมคะ
คุณเอก็เลยถามกลับมาว่า คุณไม่ได้มารับนาฬิกาให้เพื่อนเหรอ
ประกอบกับว่าคุณเอบอกว่ายังไม่ได้รับเงินด้วยเพราะโอนไปแล้วใช่ไหม
เป็นล้านเงินไปที่ใครล่ะคิงเนี่ยคิงอยู่ไหน เริ่มเริ่มเริ่ม
เป็นล้านนะคุณผู้ชมฮะสรุปว่าทั้งคู่ต่างโดนหลอกครับคุณผู้ชม

คือหลอกทั้งสองฝั่งเอางี้ละกันหลอกทั้งสองฝั่งใช่อืม
ไปหลอกเจ้าของนาฬิกาเจ้าของนาฬิกาคือเป็นผู้ขายถูกไหมฮะไปหลอกว่าตัวเองจะเป็นผู้ซื้อ
แล้วก็ไปหลอกทางผู้ซื้อคือคุณหมีว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนขายแล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยเป็นคนไทย
เพื่อนคนไทยก็ไม่ใช่ใครก็คือคุณเอที่เป็นผู้ขายนี่แหละ
ทั้งคู่คือโดนหลอกนะฮะวิธีการคุณผู้ชมผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง
คิงเนี่ยติดต่อฝั่งเจ้าของนาฬิกาคุณเอนั้นเพื่อขอซื้อใช่ไหม
เดี๋ยวส่งเพื่อนให้มารับ แล้วก็จะจ่ายเงินให้ขณะเดียวกันก็ โพสต์ประกาศขายนาฬิกาโรเล็กซ์เรือนนี้ แหละนะฮะ อืมอืม ค่ะ
คุณหมีก็ติดต่อเข้ามาก็เลยอ้างว่าเดี๋ยวจะส่งเพื่อนให้เอานาฬิกามาส่งมอบนะ
เป็นการหลอกให้เหยื่อทั้งทั้งฝ่ายผู้ขายผู้ซื้อ ต่างก็งงนะ ว่า ค่ะ
อีกฝ่ายที่มาพบกันอ๋อนี่คือเพื่อนคิงใช่ไหมอีกคน

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวลองฟังเสียงทางคุณหมีหน่อยนะฮะ
แจ้งความกับตำรวจไซเบอร์แล้วก็มีดีเจภูมิด้วยครับ
แล้วเขาก็พยายามจะคุยกับเราเป็นภาษาไทยแบบ
ภาษาเหมือนภาษาอังกฤษแต่ว่าแบบว่า

ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงแล้วก็พยายามจะพูดภาษาจีนกับเรา

พอบอกว่าเราพูดไม่ได้เขาก็แบบภาษาอังกฤษเขาก็พูดไม่ค่อยได้
ว่าโอเคเราก็ไปตรวจนาฬิกาแบบดูนาฬิกาตรวจนาฬิกาแล้วก็จะซื้อขาย
แต่ว่าสิ่งที่มันอาจจะไม่ปกติเท่าไหร่มันคือการขอให้เราซื้อในสกุลเงินดิจิทัล
คือต้องเล่าอย่างนี้ว่าเขาบอกว่าเขาเป็นคนฮ่องกง
แล้วก็การที่โอนเงินข้ามประเทศมันไม่สะดวก
แต่ว่าถ้าเกิดโอนเป็นเงินดิจิทัลเนี่ยมันจะง่ายกว่าเยอะ
ถ้าเกิดทำให้ได้เนี่ยเดี๋ยวเขาลดราคาให้สักเล็กๆน้อยๆ
เราได้นาฬิกามาอยู่ที่ตัวเราแล้วเพราะว่าคนที่มาส่งนาฬิกา
เอานาฬิกามาให้เรานาฬิกาที่บนตัวเรา
เราก็เลยโอเคงั้นก็ทำการโอนคริปโต
พอเราทำการโอนเสร็จเท่านั้นแหละ
คือคนที่มาส่งก็บอกว่าเขาไม่ได้รับเงิน เนี่ยคุณผู้ชมครับ ตกลงแล้วเนี่ยคืออันนี้ฮะเป็นภาพนะ ค่ะ อันนี้คือใน YouTube ของคุณภูมิ ดีเจ ภูมิที่เขาจำลองเหตุการณ์ให้ดู ที่อยู่ในคลิปเนี่ยก็คือคุณคุณหมีเพื่อนเขา อ่า ใช่ ครับ
จำลองให้ดูนะคะว่าเจอกันแบบนี้แบบนี้
ที่จริงแล้วเนี่ยนะ มีคนเล่าให้ผมฟังเนี่ย
ทางทีมกองบกแหละเขาบอกเขาเคยดูหนังอยู่เรื่องหนึ่งนะ

แต่ผมไม่ได้ดูนะคือใช้วิธีการแบบนี้แหละ
หลอกด้วยการให้ ซื้อ ให้ขายผู้ ซื้อผู้ขายมาเจอ กัน อืม ใช่ ค่ะ
คือจริงลักษณะแบบนี้ก็เคยเป็นข่าวมาแล้วนะคุณกาย
คือหลังเนี่ยมันมิจฉาชีพมันจะหลอกแล้วหลอกสองฝั่ง
แล้วเวลาได้ได้ทั้งสองอย่างเลย
คือถ้าการหลอกครั้งนี้เสร็จสมบูรณ์ก็คือจะได้นาฬิกาด้วย
ได้เงินด้วยทั้งจากฝั่งผู้ขายและจากฝั่งผู้ซื้อเลย
ครับ ฉะนั้นจะซื้อนาฬิกาเรือนเป็นล้านต้องระวังนะพี่นะ นะคะ
โอ้โหเนี่ยค่ะมาแล้วนะคะ
อันนี้วิธีการของมิจฉาชีพในรูปแบบนี้มาแล้ว ใช่

ยังสิคะแต่ว่าเราเนี่ยอันนี้คือเราต้องรู้ไว้เลย
ต้องรู้เท่าทันเลยนะมันมาแล้วนะคะ